มีคนนึงเขาอยู่ตลาดนี้เขาตาย

เหมือนจะไปขอเงินซื้อโรงศพอะไรอย่างนี้
หากินกับคนตาย หากินง่ายแบบนี้แหละครับ

เขาทำแล้วหลายครั้งเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมดูภาพนี้เป็นภาพวงจรปิด
ศรีราชาจังหวัดชนบุรีคุณป้าคนนี้มาแล้วครับ
ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนครับนะฮะไม่ทราบเลยแล้วก็ไปจอดอยู่ที่หน้าร้าน
เดินไปคุยกับเจ้าของร้านตีสนิทสักครู่นึงครับนะฮะแล้วคือเจ้าของร้านเขาบอกแบบนี้ว่า
ผู้หญิงคนนี้ ก็ขี่รถมาแล้วก็เหมือนออกอุบายว่าเนี่ยป้าแจ๋วว่ารู้จักไหมเนี่ย
แจ๋วเนี่ยขายของอยู่ที่ตลาดสดศรีเมืองเนี่ยเขาป่วยนะเป็นมะเร็งตายแล้ว
ตอนนี้เขาไม่มีเงินซื้อโรงศพขอเงินหน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะไปซื้อโรงศพ
เจ้าของร้านก็ใครคือป้าแจ๋วป้าแจ๋วรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครก็ต้องเอะใจ
แล้วป้าก็บอกว่าเนี่ยนะป้าแจ๋วศพเขาตั้งอยู่ที่วัดแหลมชะบังสาราสามไปได้นะ
ระหว่างนั้นเริ่มเอกใจแล้วก็เลยตะโกนถามเมีย
รู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมเนี่ยป้าแจ๋วตายอะไรแบบนี้นะฮะ
พอคุณป้ามหาภัยเห็นว่าผู้ชายไม่ยอมให้เงินมีการตะโกนเรียกคนก็รีบขี่รถหนีไปเลยอย่างลอยนวลเลยนะฮะ

ตายตายเมื่อคืนเนี่ย
เอาเงินไปซื้อโรงศพโรงศพค่าซื้อโรงศพไม่พอ
เอกใจก็เลยก็เลยชวนแกคุยว่าเราเอาไว้วัดไหน
แกบอกว่าแหลมชะบังสาราไหนสาราสาม
ก็เลยบอกแกว่าเดี๋ยวผมไปทำบุญที่วัด
แล้วแกก็ขับรถออกไปเลย
มะเร็งผู้ชายก็ป้าแจ๋วไหน ไม่รู้จักอะไรแบบนี้นะ
นายสินทรเจ้าของร้านก็ฝากเตือนยังชาวบ้านระวังกันด้วยครับ
หลงเป็นเหยื่อของคุณป้าคนนี้เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใช้อุบายไปหลอกใครมาบ้างแล้ว
คือจริงแล้วเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วคุณป้าคนนี้ไปหลอกมีทั้งร้านเสริมสวยร้านขายยาไปมาแล้ว
บางคนก็ให้บางคนก็ไม่ได้ให้ไปและยังทำพฤติกรรมแบบนี้อีกระวังเขาเป็นมิจฉาชีพนะครับ